ซึ่งใช้งานมาแล้วเกือบ หนึ่ง ปี
ทั้งขับรถไปทำงานขับรถไปรับส่งลูกๆค่ะ
แล้วก็ได้รถในราคาที่ถูกลงอีกด้วยค่ะ
รถคันนี้เป็นคันที่สามของครอบครัว
ที่ซื้อก็เพราะต้องการใช้งานในเมืองลดค่าใช้จ่าย
ซึ่งหากเทียบกันแล้วจะอยู่ที่เดือนละ สี่ร้อย บาท
ต่างกับค่าน้ำมันที่สูงถึง สี่พันถึงเจ็ดพัน บาทต่อเดือน
ราคาปัจจุบันนะคะมันก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะและจับต้องได้
ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเข้าศูนย์ครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเขาไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
นอกจากแบตเตอรี่กับระบบระบบแอร์
เราจะเป็นส่วนเล็กๆที่ไม่ปล่อยของเสียออกไป

คนเปิดใจยอมรับอย่างรวดเร็ว

โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยอดการจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้า

คาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเติบโตขึ้นสูงสุด สิบห้า

ปัจจัยรถทางเลือกประหยัดค่าน้ำมัน
ความพร้อมของค่ายรถและการสนับสนุนจากภาครัฐ

อยากจะลองเพื่อจะได้ไม่ตกเทรนด์นะครับ
แต่ถ้าภาครัฐจะทำให้รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
โตขึ้นการสนับสนุนของเงิน

จะเป็นการช่วยสนับสนุนให้คนเนี่ย
หันมาเล่นรถไฟฟ้าเนี่ยได้มากขึ้น
เป็นปัจจัยที่ทำให้ภูมิภาคอาเซียน

โดยเฉพาะไทยเวียดนามและอินโดนีเซีย

หนึ่งมีประชากรมุสลิมเน
อยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบ กว่าล้านคน

ข้อสองเนี่ย เขามีแหล่งแร่
ที่สำคัญในการที่จะผลิตแบตเตอรี่

มีมูลค่าหรือต้นทุนประมาณ สี่สิบ

มาตั้งโรงงานผลิตรถไฟฟ้าแห่งแรก

ร่วมลงทุนกับปตทใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิต
ซึ่งเชื่อว่าการสนับสนุนจากภาครัฐ
และการเป็นตลาดผู้บริโภคที่แข็งแกร่ง
จะทำให้ประเทศไทยทะยานสู่อุตสาหกรรมยานยนต์
แห่งอนาคตอันดับต้นในภูมิภาคอาเซียน
นัทธพลศิลาคำถ่ายภาพ
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน